จอแจ๊ริมจอของเราพาไปดูลีลาแดนมันๆละกันนะคะ
ของแก๊งนางฟ้านานาเจนนี่ที่สำคัญมีรุ่นเล็ก
เขาบอกว่าคนนี้ตัวตึงเลยนะ
ไปดูซิว่าน้องโนล่าลีลาเด็ดขนาดไหนติดตามกับช่วง

นานาไรบีนา หรือแบบเจนนี้ดีคะ
และความจี๊ดเนี่ยก็ส่งไปถึงรุ่นลูกเลย

ถึงหนูจะเด็กแต่ก็เด็ดนะคะ

โนล่าโยโย่แม่ใส่อีกลูกใส่อีกลูกเออหนักหนักลูกหนักหนัก

โยกหัวจนผมเปิงขนาดนี้สงสัยเพลงจะถูกใจ
แคมเปญนี้ยกให้หนูโนล่าชนะเลิศไปเลยค่ะ
พลิ้วได้แม่ไม่แพ้ใครเลย